เอาคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าลูกใครใครก็รักจริงไหมคะ
คุณพ่อคนนึงค่ะทนมานานแล้ว
เห็นลูกสาวเนี่ยถูกลูกเขยซ้อม
คือลูกเขยติดยาเดี๋ยวก็ตาปูดบ้างเดี๋ยวก็แขนเขียวบ้าง
โดนซ้อมโดนตีโดนทำร้ายมาตลอด
ล่าสุดพ่อบอกพ่อไม่ไหวอีกต่อไปแล้วนะ
ลูกเขยคลั่งยาถือมีดจะไล่แทงลูกสาวพ่อ
พ่อแทงก่อนเลยนะคะสุดท้ายตายค่ะ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นคือลูกสาวพ่อวิ่งหนีไปแล้ว
ถามว่าวิ่งหนีใครนี่คือคุณสิริมนต์นะคะ
วิ่งหนีสามีตัวเองค่ะสามีตัวเองก็คือนายเอกชัยนะคะ
ปล่อยภาพไปต่อเลยภรรยาวิ่งไปได้พักนึง
มาแล้ว นี่คือตัวสามีที่คลั่งยาเอามือจับหลังเอาไว้
แล้วก็นี่วิ่งมาที่มอเตอร์ไซค์นี่ไม่ใช่ของเขาด้วยนะ
เตอร์ไซค์ชาวบ้านเขาจอดเอาไว้นี่จะขี่จะขี่ไปวิ่งตามเมีย
แล้วก็จะหนีพ่อตาด้วยแต่ว่าเขาไม่มีกุญแจรถก็เลยต้องวิ่งแทน
พ่อตาก็วิ่งตามมาค่ะสุดท้ายพอหลุดกล้องวงจรปิดไป
ปรากฏว่าลูกเขยกับพ่อตาเนี่ยชกต่อยกัน
ลูกเขยเนี่ยมีมีดอยู่ในมือ ชกต่อยยื้อแย่งมีดกัน ครับ
สุดท้ายพ่อตาก็แทงเข้าไปจังหวะเนี้ยที่เห็นว่าลูกเขยวิ่ง
แล้วเอามือซ้ายจับหลังเนี่ยคือโดนพ่อตาแทงหลังมาแผลหนึ่งแล้วนะคะ
แต่ก็แย่งมีดพ่อตามมาได้แล้ววิ่งไล่ตามเมีย
เมียวิ่งหนี สามีวิ่งตามพ่อตาวิ่งตามมาอีก
สุดท้ายก็หนีกันไปหนีกันมาไปต่อยกันแล้วก็แทงกัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของสพเวียงเชียงรุ้งอะค่ะ
พอหลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจสพเวียงเชียงรุ้งก็คุมตัวพ่อตาไปดำเนินคดี
คือตัวพ่อตาเองก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
นายจันตาเงินชจาวัยห้าสิบเก้าปีค่ะก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
ข้อหาที่โดนแจ้งหนักเหมือนกันนะคะฆ่าคนอื่นโดยเจตนาค่ะ ร่างนายเอกชัยเนี่ย
ครอบครัวนำไปชาปนกิจแล้วตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคม
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคมแล้ว
ถามว่าแล้วทำไมถึงเพิ่งมาเป็นข่าววันนี้
เพราะว่าลูกสาวหรือว่าคุณสิริมนต์นะคะคนแรกที่ใส่กางเกงสีแดงแล้ววิ่งหนีสามีตัวเอง

เธอบอกเธออยากขอความเป็นธรรมให้พ่อหน่อยได้ไหมไม่อยากให้พ่อต้องถูกดำเนินคดี

เพราะสิ่งที่พ่อทำคือพ่อช่วยชีวิตเธอ เธอเล่าแบบนี้ค่ะ เธออยู่กินกับนายเอกชัยมา สิบแปด ปีนะคะ
เป็นผัวเมียกันมาสิบแปดปีมีลูกด้วยกันสองคนลูกสาวคนโตอายุสิบหกลูกชายคนเล็กอายุสี่ขวบ
สามีติดยาค่ะเสพยาเสพติดตลอดแล้วหลังเนี่ยเสพหนักขึ้นเรื่อยจนเริ่มหลอนคลุ้มคลั่งทำร้ายเธอ
วันดีคืนดีหาว่าเธอมีชู้บ้าง เอามือถือเธอมาเช็คทั้งที่มือถือเธอเนี่ย ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะค่ะ
เธออยากตัดปัญหาเธอเลยไม่เติมเงินเข้ามือถือเลย แต่ก็ยังถูกหาว่ามีชู้อยู่อีก เธอเคยถูกลอตเตอรี่หนึ่งใบ เอก
เคยถูกขังไว้ในบ้านก็โดนมาแล้วดูสภาพค่ะ ทั้งร่างเลยจริงๆ แล้วเวลานายเอกชัยอยากได้เงินทำ
ยังไงบังคับเธอบอกให้ไปขอพ่อขอแม่เอาเงินมา
ให้หน่อย เธอก็ต้องทำอะค่ะเพราะเธอกลัวถูกตีถูกทำร้ายอีก
ไปถามชาวบ้านในพื้นที่ได้เลยถามคนไหนก็ได้
ทุกคนรู้ว่าเธอถูกซ้อมเกือบทั้งวัน
ลูกสาวคนโตเธอบอกให้ไปอยู่บ้านยายเลย
อย่ามาอยู่กับอยู่กับพ่อกับแม่เพราะกลัวลูกจะโดนลูกหลงไปด้วย
วันเกิดเหตุเธอบอกเธอโดนตีจนสลบอะค่ะ
แล้วพอแม่รู้ข่าวก็เลยบอกพ่อให้พ่อมาช่วย
พ่อก็หยิบมีดที่วางไว้หน้าบ้านกะจะเอามาขู่
ปรากฏว่าเอกชัยก็ไม่ยอมหยุดเลยค่ะ
ก็ปรีเข้ามาจะทำร้ายจะเอามีดทำครัวแทงเธอ
พ่อก็เลยเสียบมีดเข้าไปที่หลังเอกชัยหนึ่งครั้ง
จังหวะนั้นเธอก็เลยวิ่งหนีออกมาแล้วก็เห็นเป็นภาพกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะ
วิ่งหนีออกมาเสร็จปุ๊บเอกชัยก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์
วิ่งตามมา แล้วแย่งมีดจากมือพ่อที่โดนแทงอะแย่ง
วิ่งตามไล่กวดเธอไปพ่อก็ต้องตามมาอีกรอบนึงอะค่ะ

หลังจากที่พ้นมุมกล้องวงจรปิดนี้ไปแล้ว
ว่ากูจะเอามึงให้ตายไอ้เจ้าเขาก็วิ่งหนีบ่คิดชีวิตเนาะเจ้าเนาะแล้วปอกก็ตามไปไอ้เจ้า เออเพื่อจะช่วยลูกสาว จากนั้นน้องเห็นเขาขี่รถเพื่อจะมาฆ่าเขาอะจะเอาเขาให้ตายอะเขาก็วิ่งหนีไปมอบที่ เพื่อจะช่วยลูกสาว
จากนั้นน้องก็บอกเห็นอะไรอย่างเจ้าเขาก็ตอนแรกน้องเอิ้นบอก

แต่พ่อกับลูกมีดได้ตันอย่างนี้เขาอู้นะ

ทางฝั่งครอบครัวของนายเอกชัยก็พูดเลยว่า

แต่เธอเองก็ขอยืนยันอีกแรงนึงว่า
พ่อแค่ต้องการช่วยชีวิตเธอ

ถูกกระทำมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีแล้ว

มีดมันอาจจะปักอกเธอเองก็ได้ด้วยซ้ำ

เพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นเสาหลักหาเลี้ยงครอบครัว

แล้วตอนนี้พ่อถูกดำเนินคดีก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ
ก็เลยอยากจะมาร้องขอความเป็นธรรมแทนพ่อ
แล้วก็อยากให้ศาลช่วยเมตตาค่ะ